ตำรวจก็เตรียมที่จะเข้าอายัดตัวหญิงไก่

หลังจากที่สารทหารออกหมายจับฐานหมินสถาบันเบื้องสูง
ที่จะมัดตัวหญิงไก่ในคดีแอบอ้างเบื้องสูง
ภาพถ่ายการจัดเลี้ยงอาหารเด็กในจังหวัดพิศนุโลก
เป็นหลักฐานที่นางวลิสลาลีแก้วปลัง
อดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลก
นำมามอบให้กับกองบังคับการปราบราม
หรือนางมนตายกรัตนการผู้ต้องหาแจ้งความเท็จ
พยายามค้ามนุษย์และแอบอ้างเบื้องสูง
นางวลิสลาลีเล่าว่ารู้จักกับหญิงไก่ช่วงปี สองพัน
เพราะพฤติกรรมเที่ยวไล่แจกเงินชาวบ้านและอ้างตัวว่าเป็นคุณหญิง
ซึ่งหญิงไก่ได้บอกให้นำอาหารไปจัดเลี้ยงเด็ก
แล้วไม่จ่ายเงินค่าอาหาร รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สองแสน บาท ตอนที่ดิฉันเป็นประธานชมรมผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิงนะคะ เราจะมีการเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนทุกเดือนเดือนละครั้ง หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับนางนะคะ นางก็อาสาที่
จะเป็นคนเลี้ยงเอง เป็นคนออกเงินเอง แล้วก็เป็นคนไปนัดโรงเรียนเองนะคะ โรงเรียนสุดท้ายที่มีปัญหากันก็คือแปดโรงนะคะ แต่นางไม่ยอมจ่ายเงินที่เราให้เราจัดกิจกรรมให้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้ช่วย
เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย
เพื่อที่จะทวงเงินค่าการจัดกิจกรรมของนางไปแล้วนะคะ
นางก็ฟ้องว่าดิฉันกันโชคทรัพย์นะคะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นอายการสั่งไม่ฟ้อง
เรื่องราวของหญิงไก่ยังคงถูกขุดคุยออกมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อนางสายใหญ่ยิ่งภูมิอายุ แปดสิบเก้า ปี
ผู้เสียหายและพยานสำคัญในคดีอีกคนหนึ่ง

และรู้จักกับเจ้าสำนักสงฆ์วัดยี่ป่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งได้ร่วมมือกับหญิงไก่แอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
ว่าสามารถเสนอขอเครื่องราชอิสริยาพรให้เป็นคุณหญิงได้
โดยมีการโอนเงินให้หลายครั้งรวมกว่า สองล้านแปดแสนบาท

เรียกได้ว่าเธอกำลังเดินทางซ้ำรอยกับนางกิมเองแซ่เตียวพี่สาวของเธอ
ที่แอบอ้างตัวเป็นคุณหญิงดวงฤทัยจารุจินดา
เพื่อขอรับเครื่องราชอิสริยาพรเมื่อปี สองพัน
และได้จบชื่อเสียงลงด้วยกระบวนการยุติธรรม แล้วยายบอกว่ายายไม่มีสตังค์หรอกโอ้โหตั้งเยอะตั้งแยะ นะ ก็แบบท่านบอกอุ้ยไม่เป็นไรหรอกโยมเดี๋ยวโยมได้เป็นคุณหญิงนะเงินทองก็ไหลมาเทมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วจะให้ไปอยู่กับท่านกับพระวรชายาพระวรชายาท่านบอกหม่อมศรีรัตน์เนี่ยท่านก็มีคนทำให้เป็นพระวรชายาเดี๋ยวให้ไปอยู่กับท่านเดี๋ยวก็ได้งานทำในวัง
จากเหตุการณ์ร่วมกันแอบอ้างเบื้องสูงของเจ้าสำนักสงฆ์วัดยี่ป่า
ทำให้เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มอบหมายให้พระสมุชาวลิตกิติเมธี รองเจ้าอาวาสวัดท่าซุงทักษิณาราม
ดำเนินการตรวจสอบและขับไล่เจ้าสำนักสงฆ์ดังกล่าว
แต่กลับถูกหญิงไก่พาชายชะกันอ้างตัวเป็นบุคคลมีสี
เข้ามาข่มขู่และแสดงตัวว่าเป็นผู้มีอิทธิพลห้ามเข้าในพื้นที่อีกด้วย
ในวันนี้เรื่องราวของหญิงไก่จะถูกเปิดเผยออกมาอย่างต่อเนื่อง
นำซ้ำยังซ้ำรอยเดิมกับพี่สาวของเธอเอง
ที่ถูกดำเนินคดีในกระบวนการยุติธรรม
เมื่อล่าสุดศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับหญิงไก่ในข้อหาค้ามนุษย์
หลังตำรวจมีหลักฐานพบว่าเธอมีพฤติกรรมหลอกลวงหญิงสาว
ในพื้นที่ไกลปืนเที่ยงให้มาทำงานที่บ้านพักย่านประชานิเวศ
แต่กลับกักขังหน่วงเหนียวและไม่จ่ายค่าจ้าง
เช่นเดียวกับสารทหารที่ได้อนุมัติหมายจับฐานหมินสถาบันเบื้องสูง
โดยขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวนจะเดินทางไปอายัดตัวหญิงไก่
ทันทะสถานหญิงกลางเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน